จะพาไปอีกหนึ่งที่แล้วกันคุณผู้ชมที่นครสวรรค์
อันนี้มันก็เป็นเรื่องประเพณีการบวงสวงองค์ท้าเวสสุวรรณ
ที่นี่เขาบวงสวงกันถึงสององค์
และที่สำคัญมีคนองค์ลงด้วยค่ะ
ไม่ค่อยดีเลยนะคะเหตุเกิดในงานบวงสวงท้าเวสวรรณ
ที่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรม

ใช่ไหมนี่คือเขาทำพิธีเบิกเนธแล้วก็บวงสวงท้าเวสุวรรณขนาดใหญ่สององค์เนี่ยค่ะเห็นไหม

หน้าซุ้มประตูที่คุณชนะบอกมีองค์สีเขียวแล้วก็องค์สีดำนี่องค์สีดำเป็นแบบนี้นะคะ

ประดิษฐานอยู่ที่หน้าถ้ำบาดานทางเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรสว่างธรรมเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าท้าเวสุวรรณเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นหนึ่งในเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ก็คือผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์

สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาประทับทางทิศเหนือมีอสูรและพูดผีปีศาจเป็นบริวารอย่างที่เห็นนะคะ

ระหว่างทำพิธีเบิกเนธมีนางรำเกิดอาการตัวสั่นมือสั่นเหมือนกับว่ามีองค์ประทับร่าง
แล้วสักพักเดียวอาการก็สงบลงไปค่ะ ค่ะ
แต่คนที่มาร่วมพิธีก็แตกตื่นตกออกตกใจอยู่เหมือนกันหลังจากทำพิธีบวงสวงอะไรเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมนางรำตัวสั่นแบบนี้นะ

พอทำพิธีกันเสร็จเขาก็จะต้องมีการจุดประทัดค่ะ
ชาวบ้านที่เขามาร่วมพิธีเขาก็เนี่ยมาดูเลขปลายประทัดกันใหญ่เลย
เขาบอกว่าเป็นเลขปลายประทัดสองหาง
เพราะว่ามันมีสองฝั่ง เห็นไหม อ๋อ

ซุ้มประตูที่คุณชนะบอกที่เหมือนซุ้มประตูที่ญี่ปุ่น
เขาเปิดงานแล้วเขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วออกมาแบบนี้เลย
ปุ้งปั๊บปุ้งนั่นแหละ ปุ้งชอบตอนปุ้งสุดท้าย
คือมันมีสองทางเขาก็เลยเรียกว่าเหมือนแบบไปปลายประทัดสองหาง
ลืม ก็ดีอกดีใจถ่ายรูปเก็บกันเอาไว้ แล้วเต้นแล้วแล้วเต้นแล้ว
ปัญหามันเกิดน้องใบตองคุณชิสา
ก็คือว่า รักพี่เสียดายน้องจะซ้ายหรือจะขวาดีล่ะ
มันต้องเลือกมันเลือก มันต้องเลือกไง
มันเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือก
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองหาง

แต่ก็เลือกดูและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเอานะจ๊ะ
น่าสนใจนะพิธีเบิกเนธเนอะแล้วก็มีปลายประทัดให้เราลุ้นกันด้วยนะ